สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาสูดอากาศยามเช้า
แล้วมาดูภูเขาดอกบัวตอง
เหลืองไปทั้งภูเขาเลยนะคะ
ก็นู้นสุดลูกหูลูกตาสวยจังเลยอะ

ทุ่งดอกบัวตองที่จังหวัดแม่ห้องศร
รวมถึงพื้นที่อื่นในภาคเหนือ

ลงมาฝนปนหนาวด้วย

จะบอกว่าฝนในช่วงเช้าเขายังไม่มานะ

ถล่มมาที่พื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเป็นฝนฟ้าขนอง
ส่วนภาคใต้ตอนบ่ายหนักเหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาส
วันนี้ฝนเยอะนะโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศมายังไง
มากับลมตะวันออกค่ะลมฝ่ายตะวันออกพัดพาเอาความชื้นเข้ามาในประเทศไทย
เอ้ามาได้ยังไงลมเหนือไปไหนลมเหนือช่วงนี้ถดถอยลงไปนะคะ
ทำให้ลมตะวันออกนี่แหละพัดพาเอาความชื้นเข้ามามีอิทธิพลในประเทศไทย
ทำให้เกิดฝน เอ๊ะมันยังไงนะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงเอาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะคลื่นไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะคะ
ทั้งอ่าวไทยและอันดามันคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แม้ว่าบางพื้นที่จะมีฝนในทะเลด้วยเช่นกันส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะ
ช่วงเช้าเช้าเจ้าเดิมค่ะยอดดอยยอดภูทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าภาคอีสานมีความหนาวเย็นใครที่ขับรถไปเที่ยวยอดดอยยอดภู
เปิดไฟตัดหมอกหน่อยนะเพราะช่วงนี้มีความชื้นเข้ามาในประเทศไทย
สายจนถึงบ่ายสีมันเปลี่ยนค่ะคุณผู้ชม
สีเปลี่ยนกลายเป็นสีส้มเข้มจนถึงสีแดง
แม้อุณหภูมิสูงเลยนะภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออก
อุณหภูมิสูงได้มากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส
แล้วก็ทานวิตามินซีให้ผิวแข็งแรงด้วยนะคะ
อะใครๆก็พูดถึงภาคเหนือและภาคอีสาน
พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวไปหมดเลยแล้วภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้เป็นจังไหนบ้างคะ ตอนนี้ค่ะ น้ำลงแล้ว
แต่โรงเรียนหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า ขอหยุดก่อนนะ
หยุดอีกสักวันสองวันเพราะช่วงที่น้ำท่วมน่ะมันมิดชั้นหนึ่งของอาคารเรียน
โครนดินมันเข้ามาด้วยพอน้ำลดเจ้าหน้าที่ทหารครูนักเรียนก็ต้องมาช่วยขัดล้างโรงเรียน
เอาขี้โครนออกจากโรงเรียนแล้วค่อยกลับมาเรียนได้ตามปกติ
น้องๆ เอาใจซอยเด้อ เอาส่วนโคราชค่ะ นครราชสีมาน้ำท่วมไม่มีแล้วเหมือนกันนะคะ
แต่กลายเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวรายได้จากฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาว
เมืองโคราชเขาก็หนาวเขาสวยเหมือนกันนะภูเขาเขาเยอะนะคะ
นอกจากนี้ได้รายได้จากการปลูกกะหล่ำปลีด้วย ช่วงหน้าหนาวแม้กะหล่ำปลีมันโตมันสวย
เขาพลิกดินจากแปลงข้าวโพดมาปลูกกะหล่ำ โตสวยงามไม่แพ้กะหล่ำ